ส่วนเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่มีมายังกองทัพบกนะครับ
หลังจากเกิดเหตุจ่าทหารไปปล้นอาวุธปืนสงครามภายในค่ายทหาร
แล้วใช้กราดยิงประชาชนจนเสียชีวิตที่นครราชศรีมา
วันนี้ผู้บัญชาการทหารบกออกมาแสดงท่าทีอีกครั้ง
หลังเพิ่งมีการแถลงข่าวทั้งน้ำตาไปเมื่อวานนี้นะครับ
โดยยืนยันว่าจะจัดการปัญหาเกี่ยวกับขบวนการหากินภายในค่ายทหาร
โดยเฉพาะการที่ผู้บังคับบัญชาเอาเปรียบลูกน้อง เจาะประเด็นจากรายงานครับ
ร่ำไห้เพราะเสียใจกับความสูญเสียที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนครราชสีมา
วันนี้พลเอกอภิรัชต์คงสมพงศ์ผู้บัญชาการทหารบก
ชี้แจงว่าเป็นเพราะเป็นคนอารมณ์อ่อนไหวกับเรื่องที่ละเอียดอ่อน
และสิ่งที่เสียใจที่สุดคือการสูญเสียผู้ปฏิบัติหน้าที่โดยเฉพาะพลทหารเมธาเลิศสิริ
ที่ไม่มีใครกล่าวถึงว่าเสียชีวิตระหว่างยืนยามรักษาการ
แต่กลับมองเพียงว่ากองทัพหละหลวม
พร้อมระบุในวันจันทร์ที่จะถึงนี้จะเปิดศูนย์คอลเซ็นเตอร์
เพื่อรับคำร้องเรียนจากกำลังพลที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมโดยตรง
โดยจะจัดเจ้าหน้าที่รับสายตามเวลาราชการวันจันทร์ถึงศุกร์
ส่วนวันหยุดเสาร์อาทิตย์จับบันทึกข้อความเสียงไว้
โดยทหารผู้ที่ถูกเอาเปรียบจะต้องแจ้งชื่อตำแหน่งหมายเลขประจำตัว
และสังกัดให้ทราบว่าเป็นบุคคลที่มีตัวตนจริง
รับรองว่ามีเจ้าหน้าที่มอนิเตอร์ให้ท่าน เอาแบบเป็นไปได้
พูดตามความเป็นจริงนะครับก็คือจันทร์ถึงศุกร์
แต่สิ่งที่ทหารทุกนายที่ถูกเอาเปรียบ
ก็จะต้องรายงานยศชื่อตำแหน่งสังกัด
ครับและรับรองว่าเป็นความลับนะครับ
ซึ่งมันก็เป็นนิมิตหมายอันดี
เมื่อคืนนี้ก็มีคน หาเบอร์ผมจากไหน
ก็ส่งข้อความมาหาผมครับเกี่ยวกับเรื่องเบี้ยเลี้ยง ต่าง

ทราบก็ ผมก็ได้ส่งไปถามผู้กำหนดแล้วก็ให้ ดำเนินการ เขาไปดู
คือบอกอย่าดูอย่างเดียวนะครับในขั้นต้นผมมีการลงโทษ
แล้วในวงรอบต่อไปก็จะมีการปรับย้าย
ล่าสุดมีรายงานว่าผู้บัญชาการทหารบก
สั่งให้พลโทธัญญาเกียรติสารแม่ทัพภาคที่สอง
มีคำสั่งให้พันเอกอุทัยแฝงกระโทก

กองยุทธการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า

ย้ายมาช่วยราชการที่กองกิจการพลเรือนกองทัพภาคที่สอง
และให้พันโททีเพิ่มพล
ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ ยี่สิบสามพันสาม
ย้ายมาช่วยราชการที่กองกำลังพลทัพภาคที่สอง
โดยให้พันเอกสิริศักดิ์บูลเจริญ

และให้พันโทพงพัฒน์เตือนขุนทศ

รักษาราชการแทนจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง
ลงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์